หน้าช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องครับ
สำหรับหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์เนี่ยแหละจริง

แล้วแบบพี่มดอยู่เป็นเพื่อนหน่อยให้เล่นขับบอก
ลิสลิส Clubhouse ฉันก็ไม่เคยเล่นมาตั้งนานแล้ว

ครับนะฮะแน่นอนฤทธิ์เรืองฤทธิ์เนี่ย

ผุดโครงการหมอฤทธิ์ช่วยโควิดเนี่ยล่าสุดเจ้าตัวเขาออกมาระบายความในใจเขาบอกว่าหยุดผลักภาระมาได้แล้วเราช่วยท่านท่านก็ต้องช่วย นะครับ ในระบบการทำงานของเราด้วย อือฮึ
ไม่ใช่เห็นว่าเราช่วยได้ดีทำอะไรเองได้หมด

ท่านก็ส่งคนมาอ่านก็แล้วกัน
เสนอไปหมดแล้วยังเห็นเงียบอยู่เลย
ก็แจ้งให้กับประชาชนทราบเลยแล้วกันว่า
เข้าใจนะครับในบริบทแล้วก็
คือเอาง่ายมันมีอีกหลายขั้นตอนซึ่งฤทธิ์เขาก็พูดว่าเขาทำเนี่ย

เริ่มจากเงินตัวเองก็คือมีพนักงานของที่คลินิก

เขาก็เปิดที่โรงพยาบาลนั้นเพื่อไปถูกก็ให้ไปรับยาถูกไหมคุณถูก
ก็คืออย่างที่เขาเอ่อมาเขาบอกทุกวันนี้

แฮชแท็กหมอฤทธิ์ช่วยโควิดเนี่ยเป็นโครงการอาสา
ไม่ได้รับเงินทำงานจากรัฐเลย
เรายินดีช่วยรัฐโดยไม่เรียกร้องเงิน
แต่เรียกร้องให้รัฐดูแลผู้ป่วยอย่างทั่วถึง
ซึ่งระหว่างที่ท่านเพิ่มกำลังการดูแลเราก็ยินดีช่วย
เมื่อไหร่ที่ท่านดูแลทั่วถึงเราก็จะหยุด
ตอนนี้ภาคประชาสังคมอาสาสร้างเครือข่ายกันเอง
เขาทำกันเรียบร้อยแล้วมาดูแล้วขอบคุณให้เครดิตเขาก็พอ
ครับผม เงินเขาเองเขาทำกันเอง
จริง นั่นแหละ นะฮะอนุโมทนาน้องฤทธิ์ด้วยนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป